คนหลายคนก็รอต่อไปจะเป็นเศรษฐี

ภาพขันน้ำมนต์ขณะที่เดินทางไปร่วมทริปทำบุญที่วังบาดาลคำชโนธ
จังหวัดอุดรธานีตัวเลขจากน้ำตาเทียนปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมแล้วค่ะ
คุณผู้ชมก็เลือกหยิบนะคะจับได้ตามอัธยาศัยไปเลย
มีทั้งแบบมันโค้งงองอแม้ม้วนไปม้วนมาเจ้าเสือบอเจ้าเสือบอ
อธิษฐานเอาเด้อ ไปต่อกันเลยค่ะที่บ้านของพี่หนูแหม่มสุรีวิภา
งวดที่แล้วเนี่ยชวดรางวัลใหญ่ไปไม่เป็นไรค่ะเพราะว่างวดต่อไปพี่หนูแหม่มเนี่ยเขา จัดเต็มจริงๆโอ้โ ห
เดี๋ยวนะนี่คือขายหรือซื้อมา เออนะ สลากรายย่อยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่า
เหมาแผงลอตเตอรี่ค่ะมาแบบทั้งแผงเลยแบบนี้คุณผู้ชม
นั่งเลือกกันให้ตาแฉะกันไปข้างหนึ่งเลยอยากได้เลขไหนเนี่ยก็เลือกเอาเลย
จิ้มเอาตามใจชอบแต่แม้
กางมาซะเยอะขนาดนี้มีเลขไหนโดนใจบ้างไหมคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
ป๋าอยากได้เลขอะไร มันนอนฝันได้เลยป๋า
มาเป็นชุดมาเป็นใบได้หมดเลย
เหมามันหมดแผงเลยอะ คืนนี้ฉันจะนอนฝัน
จะให้แอลลี่จับให้ด้วยนะลูกต้องให้โซ่
เออเลือกเลขสองเลขเนี่ยมันไม่สาแก่ใจ
เลือกทั้งแผงเลยละกันรอลุ้นเหมือนกันรอติดตามว่าแผงนี้

เราก็ไม่ได้รีบนะคุณผู้ชมเพราะว่าเดือนนี้กุมภาพันธ์มันมียี่สิบแปดวัน
แป๊บเดี๋ยวก็ต้นเดือนงวดใหม่มารออีกแล้ว

เอาจริงนี่เราก็มีเวลาไงจะได้ไปหาซื้อตัวเลขกันทานนะคุณผู้ชมนะ